ไปดูที่ปฐุมธานีกันหน่อยค่ะอดีตรอปภโหด
แค้นถูกหัวหน้าสั่งพักงานจนโดนไล่ออกเอามีดมาดักรอเขา
แล้วจ้วงแทงเขาเป็นสิบแผลจนเขาเสียชีวิตคาที่คือเล่าประวัติไปแล้วเนี่ย
เราได้คุยกับประธานกรรมการของบริษัทต้นต้นสังกัดของทั้งหัวหน้ายาม
แล้วก็อดีตยามคนนี้แล้วด้วยพฤติกรรมของทั้งสองคนเนี่ย
แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะ
หน้าบริษัทแห่งหนึ่งย่านคลองแปดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ที่เห็นนอนเสียชีวิตอยู่นี่คือนายลิขิตเลิศปรีชาอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
สภาพก็คือถูกแทงตามร่างกายเป็นสิบแผลค่ะ
ตำรวจสพธัญบุรีเนี่ยสอบสวนทราบว่าคนก่อเหตุคือ
นายวิรุธศรีศุกร์เป็นอดีตรอปภของบริษัทนี้แหละ
เราได้คุยกับนายอุ่นเรือนพรมมาประธานกรรมการบริษัทที่เกิดเหตุบอกว่า
ลิขิตผู้ตายเนี่ยเป็นระดับหัวหน้าเขาจะเรียกกันว่าสายตรวจ
เป็นคนนิสัยดีมากตรงไปตรงมา
มาทำงานกับเขาได้หนึ่งเดือนเอง
ส่วนนายวิรุธคนก่อเหตุเป็นคนชอบความรุนแรง
เขาเห็นชอบท้าทายชกต่อยกับคนตายอยู่บ่อยครั้ง
วันก่อนพอเห็นว่านายวิรุธชอบทำตัวมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
อุ่นเรืองก็เลยตัดสินใจให้ออกดีกว่า

คิดว่าวันนี้นายวิรุธคงมาดักรอนายลิขิต
เพราะเข้าใจว่านายลิขิตมาบอกให้ไล่เขาออก

เขียนใบลาออก คือเราให้พักพักยาว คือคนคนคนตายนี่เป็นหัวหน้า อืม

สายตรวจสายตรวจสายตรวจสายตรวจ
เพิ่งมาอยู่กับผมได้ประมาณเดือนนิด

คนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกน้องว่างั้นเถอะ

วันนี้คิดว่าน่าจะมาดักรอเขา นะ

ไปลดเหลือสิบวันได้ไหมอุตส่าห์เจรจาลดพักงานให้แต่สุดท้ายแล้ว
นายวิรุธก็มีการมาพูดจาท้าทายกันกับนายลิขิตแล้วก็ทะเลาะกัน
ถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่กัน นายวิรุธเลยบอกว่าทนไม่ไหวเลย ครับ
ก่อเหตุ ก่อนไปวันนั้นวันหนึ่งที่เขาเจอกันเขาท้าเขาด่าแม่
แล้วเขาด่าแม่ด้วยด่าอะไรแล้วเขาถามว่าอะไรเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนักเลงเขาเป็นพูดอย่างนี้เขาเดินมาตบไหล่ผมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรู้จัก
รู้จักคนนี้คนนี้ผมก็เฉยไอ้ก่อนเกิดเหตุผมไม่รู้เรื่องครับ
เพราะผมอยู่ข้างในผมไปส่งลูกค้าพอดีไปดูรถพอดี
กลับมาก็คือนอนไปแล้ว เบื้องต้นสพธัญบุรี
ไปตามตัวนายวิรุธถึงบ้านพักในหมู่บ้านเอื้ออาทรคลองเก้า
แต่ว่าไม่เจอตัวนะคะเจอแต่มอเตอร์ไซค์จอดทิ้งเอาไว้เฉย

ส่วนศพของนายลิขิตถูกนำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดต่อไปค่ะ ครับ